ดูคดีที่พระนครศรีอยุธยามีเหตุสลดเกิดขึ้นกับวัยรุ่น
วัยสิบห้าปีเขาถูกคู่อริขู่ทำร้ายค่ะ
ก็เลยมีการพกมีดพกระเบิดปิงปองติดตัวไว้เพื่อเป็นการป้องกันตัว
ทีนี้ระหว่างทางที่เขาออกไปข้างนอกไปเจอกับคู่อริไล่กวดยิงจนกระทั่งรถเขาล้ม
และท้ายที่สุดปรากฏว่าระเบิดปิงปองที่เขาพกมาเกิดระเบิดใส่ตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิต
งานนี้นะคะสร้างความโศกเศร้าให้กับคนเป็นแม่อย่างมาก
ที่ต้องสูญเสียลูกชายก่อนวัยอันควร ไปจบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่ห้ากุมภาพันธ์เกิดเหตุระเบิดทางเข้าปากซอยเทศบาลเก้าตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นั่นพบร่างของต้นเยาวชนวัยสิบห้าปีนอนตายกลายเป็นศพสภาพเสื้อผ้าฉีกขาด
ร่างกายมีรอยแผลไหม้สิ้นใจตายอยู่ใกล้รถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่
มีเพื่อนชื่อแบงค์อายุเท่ากันนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพแขนมีแผลถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บเล็กน้อย
ด้วยความที่ยังเป็นเด็กแบงค์อ้างกับตำรวจสพบังปะอินว่าเพื่อนถูกอริยิง
ก่อนเกิดเหตุตนกับผู้ตายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซื้อของ
ขากลับเจออริเจ็ดคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คันจึงบิดหนี
เลยถูกอริใช้ระเบิดปิงปองปาใส่และใช้ปืนยิงซ้ำไปถูกต้น ผมขับมาดีๆเลยพี่แล้วผมก็ไปมองกระจกหลังบอกไอ้บัตร พวกมันมาแล้วทีนี้ผมบอกว่าไอ้บัตรมึง turn หนีเลยแล้วทีนี้ไอ้บัตรมันก็ turn หนีใช่ปะล่ะพี่ turn หนีมาทางนี้แล้วมันก็ยิงมาก่อนเม็ดหนึ่งแล้วเม็ดสองมันก็แยงแล้วมันก็ยิง
งานนี้ตำรวจไม่เชื่อคำให้การของแบงค์เพราะดูจากสภาพบาดแผลไม่ใช่การถูกยิง
หลังบี้สอบไม่นานเจ้าตัวจึงยอมรับว่าหนีอริจนพลาดรถล้มเอง
ทำให้ระเบิดปิงปองที่พกมาระเบิดใส่ต้นจนตาย
ทุกคนไปกราบพ่อแทนคำขอโทษที่เกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูกชาย
ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดพบภาพนาทีเกิดเหตุ
รถผู้ตายถูกคู่อริไล่ตามก่อนมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นรถของต้นเสียหลักล้มถลายไปกับพื้นพร้อมกับมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
จากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังตามมาเป็นครั้งที่สองก่อนรถคู่กรณีหลบหนีไป
ภาพหลักฐานที่ได้ทำให้ชุดสืบสวนทำงานง่ายขึ้น
เพียงข้ามวันก็สามารถจับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเอาไว้ได้ เจ็ด คน
หนึ่งในนั้นคือนายแชมป์เป็นคนที่ใช้ปืนไล่ยิง
จนมุมพร้อมของกลางไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามสอง
จึงแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ดำเนินคดีไปตามกฎหมายการจากไปของต้นหนีไม่พ้นความโศกเศร้าเสียใจของพ่อแม่
ที่ทำได้เพียงนิมนต์พระสงฆ์มาเชิญดวงวิญญาณของลูกกลับบ้าน
และคงไม่ต่างกับความรู้สึกของคนเป็นผู้ปกครองฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ที่เหตุการณ์นี้มาดับอนาคตลูกหลาน
ด้วยเพราะทั้งสองฝ่ายล้วนเป็นเยาวชนกันทั้งนั้น
คึกขนองและรู้เท่าไม่ถึงการ
นำพาความตายดับอนาคตไปไม่ถึงฝัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน